แม่ค้าขายอาหารเนี่ยบอกว่าคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าคะคุณลูกค้ามีเหตุผลกลใดคะ
สั่งอาหารแล้วบอกจะเอาไปเลี้ยงวันเกิดเนี่ยสั่งตั้งเป็นพัน
แล้วพอคุณแม่ค้าทำอะไรให้เรียบร้อยแล้วจะไปส่ง
คุณลูกค้าไม่รับสายเลยและเนี่ย
แล้วแม่ค้าจะเอาอาหารไปส่งใครล่ะครับ
แม่ค้าเนี่ยเอาไปโรงพักเลยไปแจ้งความ
ไม่ได้ไปมอบให้ตำรวจนะไปแจ้งความเลย
เพราะว่าถือว่าลูกค้ากันแกล้งหรือเปล่าหรือลูกค้ามีเหตุผลอันใดนะฮะ
เจ้าของร้านอาหารครัวคุณตังลาบสารคามอาหารตามสั่ง
นะครับคุณพุทธิดาพุทธิตาสุ่มอินนะฮะ
ร้านอยู่ที่บ้านป่าผากที่หมู่สามตำบลห้วยคดอำเภอห้วยคดจังหวัดอุทัยธานีนะ
เปิดเผยแบบนี้บอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งโทรศัพท์มาสั่งอาหาร
อ้างว่าจะเป็นเจ้าภาพจัดงานเลี้ยงวันเกิดครูที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง
ในอำเภอห้วยคดจังหวัดอุทัยธานีในมื้อกลางวัน
ก็สั่งอาหารทั้งหมด ยี่สิบสอง รายการมีอะไรบ้างล่ะคุณ
คอหมูย่างนี้ดีเลย รวมเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ บาท
นะครับทีนี้แม่ค้าก็ดีใจนะคุณนะ โอ้ในช่วงที่ทำมาหากินลำบากแบบนี้ ใช่ค่ะ
แม่ค้าตั้งหน้าตั้งตาทำจนเสร็จคุณ

แล้วก็จะเอาไปส่งที่โรงเรียนตามนัดหมายไม่ได้เฉลี่ยวใจอะไรเลยนะครับ
จะโดนหลอกนะครับเพราะเคยทำอาหารไปส่งนักเรียนที่นี่หลายครั้งแล้ว
พอไปถึงหน้าโรงเรียนปรากฏว่าโทรหาคุณลูกค้า

คุณลูกค้าตัดสายทิ้ง โทรใหม่ก็ได้ไม่เป็นไร อ้าว
คุณลูกค้าก็ยังตัดสายทิ้งอีก
ทีนี้ก็เลยโทรไปหาคุณครูที่ถูกอ้างชื่อ
ก็ทราบว่าเป็นวันเกิดของครูจริง
แต่ครูยืนยันว่าครูเองไม่ได้โทรศัพท์สั่งอาหาร
หรือแม้แต่จะให้ใครสั่งอาหารมาเลี้ยงวันเกิดครูเลย
เจ้าของร้านเป็นงงสิครับเกาหัวแกรกเลย
บอกว่าโอ๊ยงานนี้ยังไงเนี่ยคุณลูกค้าท่านมีเหตุผลอะไร
หรือแม่ค้าจะถูกหลอกซะแล้วนะฮะ
เมื่อวานนะคะประมาณพอเราได้ไปส่งไปถึงหน้าโรงเรียนแห่งนั้นนะคะ
เราก็ได้โทรหาอาจารย์
อาจารย์เขาบอกว่าเขาไม่ได้สั่งค่ะ
เราก็เลยไม่รู้จะทำยังไง
ณขณะนั้นเบอร์โทรที่โทรเข้ามาหาน้อง

พอเราฮัลโหลเขาก็ตัดสายทิ้ง
แล้วก็ติดต่อกันไม่ได้อีกเลยค่ะ
แล้วได้เข้าแจ้งความไหม
ก็เข้าแจ้งความที่สภห้วยคดเรียบร้อยแล้วค่ะ

เพื่ออะไรเพื่อให้ตำรวจหาเบาะแส
เบอร์โทรศัพท์ปริศนาที่มาสั่งอาหารเนี่ย

เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ อย่างไรก็ตามทางตำรวจก็สงสารแม่ค้านะ ก็เลยขอซื้ออาหารไว้ทั้งหมดได้ไหม เนื้อทอดหมูทอดลาบหมูโอ้ยน่ากินจังเลย เอามาแจกจ่ายให้กับตำรวจด้วยการรับประทานกันนะครับค่ะ
แต่ก็ฝากเตือนพ่อค้าแม่ค้าทุกคน

ดูสิแล้วเนี่ยตอนที่เอาไปทิ้งไว้หน้าโรงเรียน